ปัญหาช้างป่าเขาอ่างรืนัย
ผลกระทบวิถีชีวิตของคนในพื้นที่

เคียงคู่ไปกับการอนุรักษ์ทำได้จริงหรือ
ติดตามได้ในไทยรัฐเจาะประเด็น
วันที่ แปดถึงสิบ มีนาคมนี้ เวลา